นักดาบไทยตัวจริงเป็นใคร
โอ๊ยโอ๊ย
อยู่ดีๆเขาก็หายไม่ต้องกังวลกังวาย
เจ็บช้ำจะเป็นจะตายร้องไห้งอแงก็ไม่ได้อะไร
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาส
เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊ก
มารถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

นั่นแหละรถมหาสนุก
ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไร
เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สนุก
มหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก

นั่นแหละรถมหาสนุก

มันไม่ใช่รถตุกมันรถมหาสนุก

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถมหาสนุก
มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาที่ไหนก็สนุกที่นั่น

พระนครศรีอยุธยาค่ะ

วันนี้ดารามหาสุขของเราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
กับคุณท็อปเลซี่ล็อกซี่คุณแอร์พันธิลาแล้วก็ดีเจออ
ง

พอขึ้นแล้วมันมหาสนุกเหลือเกิน

กูได้ เอ อสนุก ฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ เฮ้ นี่ สนุกกัน มหา สนุก เย้เย้ เย้ เย้เย้

มานี่

พอได้

เราทั้งหมดสามคนเนี่ย

รถมหาสนุก ไปไปไป ตกลง แค่นี้

เอาเป็นว่าถามดีกว่าวันนี้
ทุกคนเนี่ยมีได้เรียนศิลปะป้องกันตัวอะไรบ้างไหม อืม

พวกแบบรำกระบี่กระบองเนี่ยก็เคย

ชิดยกเฮ เอ้ย

ครับผมวันนี้ลูกมาสามคนนะ

คำถามนะและปริศนาที่จะมาให้ทายเนี่ย
เป็นเรื่องราวของศิลปะการป้องกันตัวนี่แหละ

ถ้างั้นนะครับเชิญดารามหาสนุกเราประจำที่ได้เลยครับ

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ถ้าเรามาที่อายุทยาเนี่ย

เพราะว่าอายุทยาเป็นอาณาจักรที่
เขาเรียกว่ามีการสู้รบบ่อยมาก
แล้วสมัยก่อนในการสู้รบ
พลาดไม่ได้กับการประดาบ

ดาบไทยก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ
วันนี้จะตามหานักดาบไทยตัวจริง
เรามาพบกับปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยครับ

สวัสดีครับผมปราบศักเดชครับ

สวัสดีครับ ชื่อธนวัฒน์อนันต์วุฒิโชติครับ

ล้วงลับมหาสนุกสามนาที
ถามอะไรก็ได้ เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด

ทั้งสามคนเริ่มฟันดาบฝึกดาบตั้งแต่อายุเท่าไหร่

เหล็กที่ใช้ทำดาบที่ดีควรเป็นเหล็กอะไรครับ

แหนบรถยนต์นะครับเข้ามาตีเป็นมีดเป็นดาบได้ครับ
แล้วคมด้วยครับแข็งแรงด้วยครับ

อยากรู้ว่าไอดอลในการฟันดาบของทุกคนคือใครครับผม

อ่า คือ

ดีใจจ้ะ เคย

หนึ่งค่ะ ไม่เคยครับ

งครับ

เฮ้ยชอบชอบ ชอบอันนี้ชอบ

หมอ

ย

คม ถึงด่า คมคม

แล้วจะติดใจครับ โอ้ยโอ้ย

ครับ

กางเกงเขาฟิตมากเธอ
อ้าวอ้าวใครเป็นนักดาบตัวจริงถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ยกครับ โอ้ยแตกต่างนะครับมีเหมือนกันก็คือเบอร์สามกับเบอร์สอง นะครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเบอร์สามคนเดียวลูก
เขาแบบใส่กางเกงแบบวอร์มมาครับ
แบบดูเป็นออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ครับ
น่าจะแบบว่าเพื่อให้คล่องตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ

แต่หนูก็รู้สึกว่าเขาดูแบบว่า

ที่แบบว่าไม่ได้เล่นมุกอะไรแบบแพรวมากค่ะ

ไม่ใช่นักดาบธรรมดา
แต่เป็นระดับปรมาจารย์
คนที่คอยสอนคนอื่นแล้วคือเป็นอาจารย์สอนดาบอะตอนเนี้ย
ทำไมอะ ดูดูตรงไหนดูตรงไหน
เขาข้ามความเป็นนักดาบสมัครเล่น
ข้ามความเป็นนักหลาบอาชีพ
ไปเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เกี่ยวกับดาบแล้ว

ตอนแรกอ๋องวิเคราะห์ไปทางเชิดสิงโต

แต่คิดเห็นคล้ายกันกับท็อป เขาดูมีท่วงท่าที่ดูแบบ ดูทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ว่าเขาเป็นนักดาบอะ ครับ ครับ
อ๋องเลยแทงเบอร์สามอีกคนนึงครับ

ช่วงหน้ามีเหตุและมีผลดูวิธีการของเขาดีกว่า
เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้เขาลองแสดงรำดาบให้ดู

พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาจับผิดมหาสนุกกันต่อครับ

ดีเขาก็หายไม่ต้องกังวลกับ
ไหวเจ็บช้ำจะเป็นจะตายร้อง
ไห้งอแงก็ไม่ได้อะไรอยู่คนเดียว
บางทีก็ดี จิบไว้ชิวๆ baby ทำไมเป็นการรบกวนเตรียมตัวบันเทิงกันเลยคืนนี้ Let's go กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกในช่วงจับผิดมหาสนุกช่วงนี้
โชว์กันไปเลยให้เห็นว่าใครมีทักษะในการเป็นนักดาบมากที่สุด
ช่วงจับผิดมหาสนุกในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด
ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์ธเนศอรัญญนาคนะครับ

มาพากนะครับให้พวกเราได้ได้ชมในขณะที่ปริศนาของเราทั้งสามคนนั้นจะทำการรำดาบให้ดูนะครับ
เรียนเชิญอาจารย์ธเนศเลยครับผม
อ้าวถ้าพร้อมแล้วจับตาดูให้ดีทั้งสามปริศนาของเราใครคือตัวจริงมาดูทักษะเขากันเลยครับ

ก่อนประนมก้มกล่าวนาวดวงจิต น้อมอุทิศฝากกายถวายเหอเสียน
รำลึกคุณบรรพไทย ได้พรากเพลียนเออ

โบราณนานมาไทยกล้าแกล่ง ขันแข็งเชิงอาวุธสุดเปรียบได้
อยุธยาตกอับย่อยยับไปเอ
เหตุไม่ใช่คนไทยไร้ฝี มือ ก็จะพบกับหมายเลข สามหมายเลขสองและหมายเลขหนึ่งนะฮะอ่า หมายเลขหนึ่งนี้ก็จะลำในท่า โน้มคอสีดานะหมายเลขสองก็ลำกันในท่าสอดฝักนะฮะหมายเลขที่สามก็ย่างสามขุมนะครับสอดสร้อยนะครับ เอาไปเถิด
แผ่นดินถ้าสิ้นชาติ เอาไปเถิดชีวาวาสถ้าตักใส
เอาไปเถิดพวกข้าถ้าสิ้นใจ
เอาไปเถิดประเทศไทยถ้าไร้คน

ขอบพระคุณอาจารย์ธเนศอย่างสูงนะ
วันนี้ได้ให้เกียรติมาบนเวทีของเรานะครับ

เดี๋ยวจะรับเชิญมาอีกนะครับขอบคุณคุณอาจารย์ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ไม่ทราบเบอร์สองนี่ มาจากสมุทรปราการใช่ไหมครับ
ฟาร์มจระเข้เห็นไหม เห็นไหมผมว่าทรงแกเหมือนคนแหกปากจระเข้
เมื่อกี้ดูกันไปแล้วพี่อ๋องวิเคราะห์หน่อย
มีความเป็นไปได้ทั้งสามคนทั้งสามคนเนี่ยซ้อมมาแล้วอย่างดี
เบอร์หนึ่งมีขมุบขมิบปากเหมือนจะท่องท่าไปด้วย
เลยคิดว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง
อะ ต่อ ครับ เบอร์ สอง มีลีลาที่ดีครับ
สวยไหม สวยถึงแม้ว่าพี่
เอาแล้วเอาแล้ว แล้ว จะมาแกล้งทำดับ

หรอว่าพี่จะตบตาคนอย่างอ๋องได้
แล้ว วิเคราะห์มาลูก
ทำไปแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ ของกู

ชอบมากเห็นไหมอยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เออเป็นพวกเรา
โอเค ฉันบอกตรงนี้เลยนะ

คุณเป็นคนที่ตั้งท่ามามีสายตาที่แน่วแน่
คือหนูอยากให้ไปดูภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เขาเป็นคนถือดาบผิดด้านพ่อ
เอาคมเข้าหาตัวเองข้างหนึ่ง

คุณอย่าคิดว่าคุณจะตบตาแอร์ได้
คุณคือตัวปลอมค่ะ
เบอร์สามเนี่ยดูตั้งใจมากเหมือนจะไม่ให้รู้
มือนว่าจะไม่ให้รู้ว่าเขาเป็นนักดาบอะไรเงี้ย

เขาแบบทำทรงแบบไม่ใช่อะไรอย่างนี้

แต่ทำให้คุณใกล้เห็นความจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ
กับจับผิดมหาสนุกของเรา
ใครคือนักดาบไทยตัวจริง

เอาเลยเอาเลย
ท็อปเป็นคนเดียวที่ยังยืนหยัดอยู่ที่เบอร์สามครับ
เอาล่ะครับตอนนี้นะครับทุกคนมีนักดาบไทยตัวจริงอยู่ในใจกันบ้างแล้ว
แต่เราส่งนะครับนักดาบเราทั้งสามคนไปพักก่อนดีกว่านะครับ

แต่ช่วงนี้มอบโชคก่อนดีกว่ากับ challenge มหาสนุกค่ะ

เราจับแจกให้ผู้โชคดีที่มาร่วมสนุกกับทางรายการ
และผู้โชคดีในครั้งนี้ก็คือน้องวาคิม
นักศึกษาจากราชภัฏอยุธยาครับ

หนึ่งในสามของดารามหาสนุกในวันนี้
คุณท็อป คุณแอร์ และดีเจอ๋อง
ใครที่ชื่นชอบการแต่งกรอนมาตั้งแต่เด็ก

บาท ทายผิดรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
คิดว่าเรื่องราวเมื่อกี้เนี่ย

พี่ท็อปครับ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็น ทำไมทำไม

เป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องการแต่งกลอนครับ
และน้องวาคิมทายถูกรับรางวัล สามพัน บาทครับ
ตอนเด็กแม่ผมเป็นแม่บ้านอยู่ในโรงเรียนปฐมครับ
โรงเรียนที่ผมเรียนครับ ก็เลยถูกทิ้งไว้ในโรงเรียนตอนเย็นๆครับ ครับ
ช่วงนั้นก็ไปเล่นของเล่นในห้องผอครับ

ก็เลยไปนั่งอ่านแล้วแบบพอก็มาเจอครับ
ก็แบบว่าชอบกรหรือเปล่าผมอ่านหนังสือกรที่มันเป็นกรตลกอะครับ
เลยแบบรู้สึกว่าเออสนุกมากเลยอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยลองบอกว่าเอ้ยงั้นลองเขียนกลอนดูไหมอะไรเงี้ยครับ

ทุกเย็นก็จะได้นั่งเขียนแล้วก็ได้ไปแข่งที่ชมรมเทพศรีกวีศิลป
โอ้จริงจัง ใช่ครับจริงจัง

ก็ได้รางวัลที่สองมาครับตอนนั้นเป็นระดับปฐม
โอ้

กว่าล้านวิววันนี้โชว์ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
มันต้องได้ฟังหน่อยแล้ว

ถ้าอย่างนั้นมาฟังชื่อเพลง

เออไปไปไหม

โอ๊ยโอ๊ย

ครูเธอมันเลิศ
มันร้อนเมื่อก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพวกเธอมันเลิศปัง ปังโอ้โ ห มันลดเรามัน อ้า ว

มาถึงช่วงโชว์มหาสนุกของเรา

ทั้งสามคนจะต้องมาโชว์ความสามารถพิเศษกัน

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
มาพบกับโชว์จากปริศนาหมายเลขสามของเรา
โชเคนโด

โอ้

โชว์เค็นโด

โชว์เค็นโด

โชว์เค็นโด

โอ้ เท่มาก บราโว เอาละครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะครับเอาละครับโชว์จากปริศนาหมายเลขสองของเรา
มีชื่อชุดว่านักรบบนหลังม้าครับ
โอ๊ย อุ๊ย

เฮ้ย มาลูก ลักษณะของของใช้รบคือ
โชว์มหาสนุกของเราสำหรับโชว์ของหมายเลขหนึ่ง
รับรองเป็นโชว์ที่สนุกไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนครับ

ลำพลองไส้อิ๋ว

โจรท่านหนึ่ง ตอนที่พวกหนูดูละครกันค่ะ
คุณพี่ ไม่ใช่นักดาบค่ะแต่คุณพี่เป็นนักแสดงบู

อองคิดต่างจากน้องแอนนะ อ้าว
อ๋องมองว่าเบอร์สองเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถฟันดาบได้จริงๆ
แต่อาชีพเสริมของเขาก็คือนักแสดง stunt แล้วก็เป็น stand-in ให้กับดารา

เอาล่ะ คุณคิดว่าปริศนาท่านใดคือปริศนาตัวจริงของการเป็น นักดาบไทย

ยกได้เลยเหรอ อ้าว
เอาล่ะ มาดูกันนะครับ

ดีเจอ๋องบอกเบอร์สองคนเดียว

น้องแอร์บอกหนึ่งกับสอง

คุณท็อปบอกมาเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเลย

เฉลยกันดีกว่านะครับ

ตัวจริงเป็นใคร

ไม่เอาใครใครเอาเขากลับอีก

อัพเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยัง

เก้าอีกเอาอ๋อ ใช่ไหม
ครับ เป๊ะเลย เอ้ามาคุยกับเบอร์สามคุณแอร์ ถูกแล้วนะครับ เอาถอย หลังกลับมาครับถอยหลัง กลับมา อ๋อ อ่าพี่แอร์ถูกสรุปว่าพี่แอร์ตอบถูกมา มาคุยกับเบอร์สาม
กว่า ครับก็สวัสดี

ไม่ใช่ครับคนละสำนัก คนละสำนัก

สวัสดีครับ ผมปราบศักดิ์เดชแสนสิกฐานครับ
เป็นประธานสำนักดาบสพุทธไทยสวรรค์วัดพุทธไทยสวรรค์แห่งกรุงศรีอยุธยา

แล้วก็ปัจจุบันก็อย่างน้อง ดีเจ อ๋องครับ
แล้วก็บางทีอาจจะเคยเจอ กันด้วยนะครับ
มาถึงหมายเลขหนึ่งว่างปริศนาของเรา
สวัสดีครับผมติระนันท์ตุ้มทรัพย์นะครับ
มาจากชมรมกระบี่กระบองโรงเรียนธนบุรีวรเทพีวรารักษ์ครับ

แล้ว เรียนอะไรบ้างกระบี่กระบองชมรมกระบี่กระบองต้องเรียนหมดเลยป่ะอยู่ ที่

ใช่ครับทุกอย่างครับมันเป็นศิลปะป้องกันตัวและการต่อสู้ครับ
เห็นบอกว่าวันนี้นะ มีการแสดงร่วมกันด้วยแต่เป็นการแสดงอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอีกที
แต่ตอนนี้ต้องสรุปครับว่าใคร เป็นผู้ผ่านเข้ารอบ ค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเรายังมีโชว์ดีๆนะครับแน่นอนแล้วก็ยังมีการลุ้นว่าวันนี้คุณแอร์จะพิชิตเงินหนึ่งแสนของเรา

แต่ที่แน่ๆโชว์พิเศษเป็นการรวมตัวกันนะครับ
เป็นการแสดงที่เรียกว่าเป็นตำนาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่รักกัน

เพราะว่าเป็นตำนานของพระวีระมหาเทพครับผม

ดาบสพุทธไทยสวรรค์นะครับกับชมรมกระบี่กระบองจากโรงเรียนธนบุรี
วรเทพีพลาลักษณ์มาโชว์ชุดพิเศษในชื่อว่าตำนานพระวีระมหาเทพไปชมกันเลยครับ
วันที่เจ็ดเดือนเก้าปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระเจ้าบุเรงนอง
พร้อมด้วยกองกำลังทหารราวห้าแสนนายได้ยกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา
โดยได้เข้าโอบล้อมพระนคร

เพื่อหวังจะเผด็จศึก ยึดกรุงศรีอยุธยาให้ได้ในครั้งนี้
การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างการรบสรรพอาวุธต่างๆ
ทั้งวิชาดาบและเครื่องรบนานาชนิดถูกนำออกมาประกันอย่างไม่ยั้งมือ
ดาบใครดี ดาบใครเร็ว ง้าวได้ยาว เขนได้ใน
โล่ป้องภัย หูตาไวทั้งจิตใจไหวพริบ

แม้จะมีฝีมือการรบเก่งกาจสักเพียงใด
แต่ก็หาต้านทานกำลังกองทัพพม่าที่มากกว่าได้ไม่
ทหารแห่งกรุงศรีอยุธยา คนแล้วคนเล่าก็เริ่มร่วงหล่นล้มตายเป็นใบไม้ร่วง
หากแต่ที่ประตูเผาข้าว ด้านหนึ่งของกรุงศรียังมีพระมหาเทพ
ครูฝึกดาบกองกำลังทหารทะลวงฟันแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ยังคงเหลือเพียงหนึ่งเดียว
ท่ามกลางวงล้อมของทหารพม่านับแสนที่หวังจะผ่านเข้าประตูเมือง
แต่ก็ไม่สามารถผ่านพระมหาเทพเข้าไปได้ ด้วยฝีมือดาบอันแก่กล้า
เพียงสามดาบก็ล้มตายกันนับร้อยจนพระเจ้าบุเรงนองทราบความถึงกับต้องเสด็จมาดูด้วยพระองค์เอง
กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของพระมหาเทพแม้ร่างจะอาบเลือด ก็ยังคงกำดาบสองมือ
ยันร่างขวางประตูไว้ไม่ให้ผู้ใดผ่านเข้าไปได้
จนในที่สุดนายกองแม่ทัพพม่าต้องสั่งพลธนูระดมยิงธนูใส่พระมหาเทพ
ก็เป็นอันสิ้นสุดการทำหน้าที่อันกล้าหาญของท่าน
พระเจ้าบุเรงนองได้กล่าวถึงพระมหาเทพว่า
เราแม้ได้สมญานามว่าผู้ชนะสิบทิศ แต่ทิศที่สิบนี้หาใช่ของเราไม่
เป็นของนายทหารผู้นี้ต่างหาก
หากกรุงศรีอยุธยามีทหารเยี่ยงนี้สักสิบคน
หงสาวดีคงไม่มีวันเอาชนะกรุงศรีอยุธยาได้อย่างแน่นอน
หลังจากนั้นพระเจ้าบูเลงนองจึงสั่งให้ทหารทำพิธีศพของพระมหาเทพ
ให้สมเกียรติเยี่ยงนักรบที่เก่งกาจและยิ่งใหญ่คนหนึ่ง
วีรกรรมของพระมหาเทพได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การรบของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง
และนี่คือเรื่องราวของพระมหาเทพผู้ถูกกล่าวขานสืบต่อกันมา
ที่เราคนไทยจะต้องจดจำความเสียสละและความรักชาติของท่านไว้
ตราบนานเท่านานในนามวีระมหาเทพบรรพบุรุษผู้กล้าหาญของเรา
รถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก
มาถึงรอบแจ็คพอตเป่ายิงชุบมหาสนุกแล้ว
เรามาดูนะครับแผ่นป้ายทั้ง สิบสอง แผ่นป้ายของเราสนับสนุนโดย

เวเบอร์ตราตุ๊กแก่

ไฮลักซ์รีโว่ดี

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ
ค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง
แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้าย เพื่อมาทำการเปิดป้ายเป่ายิงฉุบ
กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

ถ้าชนะได้ ห้า ครั้ง รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท

วันนี้ขอบคุณจริงนะครูปราบนะ

พี่ปราบเลยนะครับขอบคุณครับครูปราบของเรานะครับ

เอาละครับห้าแผ่นป้ายจัดเรียงกันมาแล้ว

เป่ายิง

พี่แอร์
หนึ่งหมื่นบา ทขอบคุณค่ะ โอ้โห

ถ้าอย่างนั้นหนูขอเป็นไดกิ้นค่ะ

เป่ายิงชุบเฮ้ย พี่แอร์ตอนนี้ สองหมื่นบาท ขอบคุณค่ะ อ้าวมา
พ่อมาเลยมา Hilux Revo Hilux Revo ดี เอาเลย เอาอะไรเอาเลย จี เอส มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ จี เอส ค่ะ จี เอส ค่ะ โอ้ย โอ้ยอ่า เอานะ เป่ายิงชุบ ปั๊บ

มากองสลาก มา มา
ค่ะพ่อ มาเด็กๆ เอาไป
มา มา พร้อมนะ ไอ้ไอ้ฉันตื่นเต้น บอกได้เลย

ขอให้ลูกมีค้อนเหมือนกัน

เป่ายิงชุบ

สรุปว่าวันนี้พี่แอร์ได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไป

หมื่นบาทไม่น้อยเลยค่ะแอร์ค่ะเป็นยัง ไงมา รายการเรารู้สึกไงบ้างคะ ขอบคุณค่ะ

เวลาที่เราเนี่ยได้แบบเดินทางไปเจอเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอแบบว่าศิลปะการแสดงต่างๆ ประจำจังหวัด

ไม่ได้มาเป็นแบบว่าดารามหาสนุก
แต่ว่าจริงแอบเป็นแฟนแล้วก็ติดตามดูอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
วันหลังต้องเชิญมาเป็นดารามหาสนุกใหม่

เอาเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือของเรากันดีกว่านะครับ

ชนะทุกอย่างและอาเลนิกชนิดเม็ด ค้อนครับผม

วันนี้ขอบคุณจริงนะครับสำหรับนักแสดงทุกคนในรายการนะครับ

ที่มาร่วมเชียร์สร้างสีสันให้กับรายการของเรา
แล้วก็ทำให้รถมหาสนุกของเรา
นี่เขาเรียกว่าครบรสสนุกจริง
สัปดาห์หน้าครับรถมหาสนุกจะไปเที่ยวที่ไหน
ต้องคอยติดตามทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาท่านผู้ชมไปก่อน

รถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหา